คุณผู้ชมฮะครอบครัวหนึ่งไปเที่ยวทะเลนะฮะแล้วก็เอารูปนี้มาเตือนภัย
บอกว่าระวังให้ดีนะฮะเจอแมงกระพุน

คุณผู้ชมฮะและชื่อแมงกระพุนนะคุณ
โอ้โหเป็นแมงกระพุนไฟเรือรบโปรตูเกต

คุณผู้ชมแมงกระพุนไฟเรือรบโปรตุเกตนี่ครับ
เหตุการณ์นี้นะครับนักท่องเที่ยวชาวกรุงเทพนะฮะ
คือคุณสสิวิมลพร้อมมูลเดินทางไปท่องเที่ยวพักผ่อน
ที่เกาะลันตาจังหวัดกระบี่ในวันที่ ยี่สิบเก้ากรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ
เธอก็โพสต์รูปเหล่านี้พร้อมกับแขนและขาที่ไปถูกแมงกระพุนไฟเหล่านี้นะครับ
เล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังบอกว่าเธอและสามีก็คือนายประคันบุญศรี

เดินทางไปเที่ยวที่โรงแรมแห่งหนึ่งบริเวณหมู่สองตำบลสาราด่านอำเภอกเกาะลันตา
พอตอนเย็นเธอกับสามีแล้วก็ลูกก็เดินเล่นที่ชายหาดพระแอะที่หน้าโรงแรม
ขณะกำลังนั่งเล่นทรายกันอยู่ชายหาดคลื่นมันซัดเข้ามาตรงที่นั่งเล่นกันอยู่พอดี
จากนั้นสามีร้องโอ๊ย คุณผู้ชมฮะภรรยาก็เลยถามว่าโดนอะไรเป็นอะไร
ปรากฏสามีบอกโอ้โหไม่รู้โดนอะไรมันแสบมากเลยแสบตรงขามากเลย
พอมองไปรอบนั้นปรากฏว่าเจอสัตว์ทะเลชนิดหนึ่งนะคุณตัวนี้นะฮะ
ก็เลยไปเอาถ้วยตักมาตักมาดูเพราะว่าไม่รู้ว่ามันคือตัวอะไรกันแน่
จากนั้นตัวเธอพาสามีไปโรงพยาบาลเกาะลันตานะครับ
พอไปถึงก็พบว่าบริเวณข้อเท้าจุดที่โดนแมงกระพุนเนี่ย
มันลอยมาตามคลื่นเนี่ยมันมาโดนร่างเนี่ยนะครับเป็นผื่นแดงเลยคุณ
แสบร้อนไปหมดเลยปวดไปถึงโคนขาเลยคุณเนี่ยแค่จุดที่โดนเล็กนิดเดียวนะ
แต่ปวดไปทั้งขาฮะเจ้าหน้าที่ปฐมพยาบาลครับ
แล้วก็ใช้น้ำส้มสายชูล้างแผลให้ยารับประทานพร้อมกับคอยสังเกตอาการนะ
อยากนำเรื่องนี้มาแจ้งเตือนประชาชนและนักท่องเที่ยวได้ระมัดระวังกันนะครับ
เพราะว่าทางเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเองก็บอกว่าสามีเธอเป็นผู้ป่วยเคสแรกที่โดน
หากลงไปเล่นน้ำในทะเลให้สังเกตนะว่ามีแมงกระพุนลักษณะแบบนี้หรือเปล่า
บางทีเราคิดว่าแมงกระพุนที่มีพิษอาจจะเป็นแมงกระพุนไฟอย่างเดียวไงคุณ
ตัวสีส้มแดงใช่ไหมส่วนตัวใสไม่เป็นไร
แต่ว่านี่ตัวน้ำเงินน้ำเงินแบบนี้เราก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะ

ให้เป็นความรู้นิดหนึ่งฮะสำหรับแมงกระพุนไฟเรือรบโปรตูเกตเนี่ย
เป็นแมงกระพุนไฟนะฮะที่มีชื่อเรียกอีกอย่างว่าแมงกระพุนไฟหมวกโปรตุเกต
เพราะมันเหมือนหมวกไงคุณ มีพิษร้ายแรงฮะจะพบมากในต่างประเทศ เข้าใจค่ะ
แต่อาจถูกกระแสน้ำพัดเข้าสู่ทะเลไทยได้ในบางฤดูเช่นช่วงมรสุมแบบนี้นะครับ
หากใครที่โดนแมงกระพุนชนิดนี้เนี่ยจะมีอาการปวดแสบปวดร้อนส่งผลต่อทั้งระบบผิวหนังระบบประสาทเลยคุณ
ถ้าหนักมากนะส่งผลต่อระบบหัวใจและอาจเสียชีวิตได้นะครับ
หากโดนแมงกระพุนเนี่ยให้ใช้อะไรบ้างครับ วัสดุเช่นไม้บัตรกระดาษกระดาษแข็งๆหน่อยนะฮะ
เคียหนวดแมงกระพุนออกห้ามใช้มือเปล่าสัมผัสเด็ดขาดนะครับ
และสิ่งที่สำคัญคือใช้น้ำส้มสายชูราดลงบนแผลแล้วรีบนำส่งโรงพยาบาลทันทีคุณ